ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มนี่เป็นเรื่องระทึกเลยนะคะ
คือตำรวจเขาไปล่อซื้อยาบ้ากันนะคะ
คนร้ายสองคนก็หนีตำรวจค่ะหนีหนีหนี
แล้วปรากฏว่าไปเจอตำรวจอีกนายหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพักค่ะ
คนร้ายก็เอาปืนยิงตำรวจแต่ว่าตำรวจสวนกลับค่ะคนร้าย
ชีวิตในที่สุดนะคะหนึ่งรายด้วยกันค่ะนี่คือเหตุการณ์บนถนนสายผักไห่สุพรรณบุรีใกล้ปั๊มน้ำมันที่อำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยานะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตำรวจสืบสวนภูทรภาคหนึ่ง
ก็วางแผนล่อซื้อยาบ้าสองหมื่นเมตรนะคะ
จากนายรัตนชัยหรือในเต้ย
ซึ่งพอถึงเวลานัดในเต้ยขับเก๋งมา
มีนายเสรีหรือว่านายเสเนี่ยขับรถกระบะขนยาตามมา
ตำรวจก็จับกลุ่มค่ะแต่คนร้ายเนี่ยไหวตัวทันก็ยิงตำรวจเปิดทางหนี
ตำรวจก็ไล่ล่านะคะยิงยางสกัดทั้งสองคนจนทิ้งรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไป
เขาก็เลยประสานกับทางสพราชโดเจ้าของท้องที่ขอกำลังสนับสนุนค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยนะคะสิบตำรวจโทศักดาบัวลอย
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบรามสพลาชโด
ก็ได้รับแจ้งทางวิทยุแหละว่ามีการปะทะกัน
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปโรงพัก
ระหว่างทางเนี่ยค่ะก็เจอผู้ชายคนหนึ่งพิรุษ
มีพิรุธเลยค่ะแอบอยู่ข้างถังขยะ
ซึ่งก็คือนายเสรีนั่นเองนะคะ
คือพอเห็นตำรวจปุ๊บก็เอาปืนลูกซองยิงใส่ตำรวจค่ะ
ตำรวจก็เลยชักอาวุธปืนออกมาต่อสู้กัน
สุดท้ายเนี่ยนายเสรีถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่สุดค่ะ ผมจะ
ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่เห็นครับ
พอขี่เข้าไปเขาชูปืนเล็ง ตรงมาที่ผม ประคองรถ
มือเดียวอีกมือนึงก็ประคองมือไปเพื่อตอนนั้นยังไม่แน่
ใจ พอขี่เข้าไปใกล้ๆเขาก็เล็งปืนมาผมก็เลยคว่ำรถลง ครับ อันนี้ก็เกิดการที่เราเราฝึกยุทธวิธีมา ใช่ครับของจังหวัดอยุธยาเพิ่งที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีร่องรอยนะคะมีคราบเลือด
แล้วก็มีร่องรอยอยู่บนถนนค่ะมีปลอกกระสุน หกถึงเจ็ด ปลอกตกอยู่นะคะ
ซึ่งพิสูจน์หลักฐานก็จะไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ทั้งจุดเกิดเหตุและรถของผู้ต้องหา
ซึ่งเอาไปเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งที่ยังหนีอยู่
มีกันสองคนนะคะจับได้คนหนึ่งอีกคนนึงก็หลบหนีได้
ผู้ตายเนี่ยค่ะญาติมาขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วค่ะ
ซึ่งนายเสรีเองเนี่ยถ้าไปดูจากประวัติข้อมูลเนี่ยนะคะ
ก็พบว่ามีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดคดีลักทรัพย์เข้าเข้าออกออกเรือนจำหลายครั้งเลยค่ะ
จะพ้นโทษในคดียาเสพติดเมื่อต้นปีหกสี่ที่ผ่านมา
ก็เป็นพ่อค้ายาบ้ารายสำคัญที่ตำรวจล่อซื้อมาแล้วหลายครั้ง
แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าไม่ค่อยไว้ใจใคร

แต่เนี่ยค่ะสุดท้ายก็เรียกว่า ปิดตำนานค่ะ